เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีเคลียร์ไม่ลงตัวที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เมื่อสองพ่อลูกนะคะพากันใช้อาวุธมีดในการปาดคอเด็กวัย สิบสี่ ปี จนตายกลายเป็นศพอยู่ข้างถนนแบบนี้
ต้นสายปลายเหตุเนื่องจากว่าเด็กคนนี้วัยสิบสี่ปีที่เป็นผู้ตาย
เขาเป็นคู่อริของลูกชายคนก่อเหตุค่ะ
ปมเหตุเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องทะเลาะกันของเด็กแท้ๆสุดท้ายมีผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในเจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับพ่อแล้วใช้มีดไล่ฟันจนเฟรมสิ้นใจตาย
นอกจากนี้ยังมีเพื่อนโดนฟันบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นกลางดึกวันวาน
ยังไม่ทันที่ตำรวจจะขยับตามตัวสองพ่อลูกมาดำเนินคดี
วันรุ่งขึ้นญาติได้นำตัวนายบุญชูผู้เป็นพ่อ
กับเด็กชายเอเข้ามอบตัวทันที
โดยมีประจักษ์พยานซึ่งเป็นเพื่อนเหยื่อ
และพยานแวดล้อมเข้าให้ปากคำ
ยืนยันชนวนเหตุมาจากเด็กชายเอกับผู้ตาย
มีเรื่องชกต่อยกันที่โรงเรียน
เช้าก่อนเกิดเหตุครูจึงเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพบ

เด็กชายเอไปเล่าให้นายบุญชูผู้เป็นพ่อฟัง
ขี่รถออกมาไล่ทำร้ายผู้ตายกับเพื่อนที่มาด้วยกัน

เพื่อนของเฟรมที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า

พวกตนจึงพยายามขี่รถหนีแต่ไม่ทัน

ตนจึงวิ่งหนีเลยพลอยโดนฟันไปด้วย
จนต้องหลบเข้าไปในป่าจึงรอดชีวิต
แต่เฟรมไม่รอดโดนฟันคอจนสิ้นใจตายต่อหน้า ผู้ตายเสียชีวิตข้างถนนใช่ไหมน้อง แล้วยังไงต่อ ใช่ครับ ไม่ครับตรงป่าเลยครับเขาเอาอะไรหมกไว้ไม่รู้ อ๋อเอาอะไรหมกไว้

ผู้เสียหายเป็นเยาวชนและคนร้ายยังเป็นพ่อลูกกัน
ตำรวจจึงเชิญนักจิตวิทยาและสหวิชาชีพ

กลุ่มผู้ตายทำร้ายใช้มีดฟันก่อน
แถมยังขี่รถมาชี้หน้าตนเองกับพ่อ
จึงทำให้เกิดการตอบโต้ต่อสู้กัน
ยายของผู้ตายบอกหลานชายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนรักกัน
พอไปมีเพื่อนกลุ่มใหม่จึงแยกทางกัน
ก่อนเกิดเหตุหลานขี่รถออกไปซื้อของกับเพื่อน

หลานขี่รถหนีแล้วแต่ก็ยังไม่วาย
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

เพราะเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะกันแท้
แต่ทำไมผู้ใหญ่คนเป็นพ่อกลับไม่ห้ามปราม

มักมีเรื่องชกต่อยกันเป็นประจำ

พอตกค่ำทั้งสองกลุ่มก็ยกพวกมาต่อยตีกัน
ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธตนเป็นคนเข้าไปห้าม
จนกระทั่งตกดึกจึงรู้ข่าวว่าไม่จบ
เพราะมีการตามไปไล่ฆ่ากัน
ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหานายบุญชูกับลูกชาย

จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่จนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน